แต่ตอนนี้หัวใจเดียวกันแล้วค่ะ

จิ๊กซอแต่ละตัวค่อยปรากฏออกมา

คุณผู้ชมจำคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมได้ไหมคะ

แล้วมีผู้หญิงตอบกลับไปว่ามัวมันยากอะ

ส่วนอีกแชทหนึ่งเป็นแชทหลุดค่ะคุณผู้ชม

แล้วแชทนั้นนี่คุณผู้ชมไล่อ่านเลยนะคะ

แล้วมันจะเห็นคีย์เวิร์ดสำคัญ

หนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น
คือลักษณะเหมือนคุณกระติกเนี่ยกำลังขอคำแนะนำ

แชทคุยกับกติกเขากล่าวอ้างแบบนี้นะคะ

บนเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นวันที่เกิดเหตุ
แต่จู่เขาออกมาเปิดเผยข้อมูล
ซึ่งประเด็นนี้คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า

แต่ตำรวจก็ไม่ควรตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะ
เพราะก็ไม่รู้ว่ามันจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร

บอกว่าหลังจากที่ผมรู้เรื่องว่าแตงโม

ผมนี่แหละเป็นคนทักแชทไปหากติก

ช่วยเหลือเป็นเงินค่าจ้างทนายความจำนวนสามแสนบาท

ต้องเปิดเผยข้อมูลบนเรือนั้นทั้งหมด

ปรากฏว่าแจ็คบอกว่ากติกรับเงินไปแล้วด้วยสามแสนบาทนะคะ
รับเงินไปแล้วแล้วก็รับเงื่อนไขของแจ็คไปแล้ว
ว่าจะเปิดเผยข้อมูลความจริงทั้งหมด
คุณผู้ชมดูชัดเองคุณผู้ชมเชื่อว่าเห็นแล้วแหละ
แชทนี้แต่มันมีคีย์เวิร์ดสำคัญคือ
หนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น
มันตีความได้ไหมคะว่าสิ่งที่
ที่ไปรับแทนคุณแตงโมโดยที่คุณแตงโมเธอไม่รู้เรื่องน่ะ มันจะเป็นเรื่อง

ซึ่งยังไม่รู้ว่าไปรับมาจากใครแล้วคุณ
คุณแจ็คราชาไฮเดอร์เนี่ยเอามาเอาแชทมาเปิดแบบนี้เลย

แล้วคุณแจ๊คอ้างว่านั่นเป็นแชทที่คุยระหว่างผมกับกติก

กระติกเป็นคนรับงานนี้เองโดยที่ไม่ได้บอกคุณโม

เรทค่าจ้างของคุณโมค่ะ
เพื่อพาไปหายในผู้ใหญ่รายหนึ่ง

ข้อมูลนี้จะไปสอดรับกับกรณีที่รองต่อให้ข้อมูลก่อนหน้านี้

แจ๊กบอกว่าผมไม่ได้พูดมั่วนะ

ไม่ใช่มีแค่แชทคุยระหว่างผมกับกระติกนะ
กระติกส่งคลิปนี่คุณผู้ชม
เราไม่ได้คลิปเต็มมาที่เปิดเป็นคลิปวีดีโอภาพเคลื่อนไหวนะคะ
แต่นี่เป็นแชทที่บังแจ๊กเนี่ยแคปบางส่วนมาให้เราดู

ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ

นี่ค่ะแคปมาให้เราดูว่าคลิปทั้งหมดกระติกส่งมาให้บังแจ๊ก
แสดงว่ามีคนถ่ายไว้ตอนเกิดเหตุบนเรือ

เราถามต่ออะบังแจ๊กไม่สะดวกใจที่จะให้มาเป็นคลิปไม่เป็นไร

รายละเอียดเนื้อหาสาระสำคัญในคลิปที่คุณได้รับจากกระติกเนี่ย

บังแจ๊กพูดให้ฟังเล่าให้ฟังบอกว่า
มันเป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงพูดทำนองที่ว่าไม่ชอบรับงานแบบนี้ไม่ไป
ส่วนผู้ชายพูดมาบอกว่ากูจ้างมึงมึงต้องไปหาผู้ใหญ่
คุณผู้ชมคลิปนี้บางแจ๊กต้องส่งให้ตำรวจด้วยนะคะ
ต้องส่งให้ตำรวจด้วยและตำรวจต้องไปขยายความต่อด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ลองฟังเสียงบังแจ๊กหน่อยนะคะ
เพราะว่านักข่าวของเราวีดีโอคอลสัมภาษณ์บังแจ๊กค่ะ
ในคลิปที่ผมได้ยินเสียงเพราะว่าเหมือนเขากำลังจะเริ่มจะทะเลาะกันแต่มัน
แบบ ภาพมันสะบัด เพราะว่าเขากำลังจะทะเลาะกัน
แล้วมีเสียงแต่ภาพมันสะบัด
แล้วอีกไม่กี่วินาทีภาพมันจะดับมันแบบมืด
แต่ได้ยินเสียงเลยทุกคน
บอกแล้วไงว่าไม่ชอบรับงานอะไรแบบนี้ไม่ไป
ส่งตัวกลับ ไม่งั้นเราจะลงแล้วเราก็ขึ้นไปโรงพักแจ้งความเลย
แล้วมีเสียงของผู้ชายที่ออกมาว่า
กูจ้างมึง มึงต้องไปหาผู้ใหญ่

รับงานจริงและผู้ใหญ่ก็มีจริงมีชื่อมีชื่อเสียงในประเทศไทยด้วย
ผมผมรู้เขาเป็นใคร

มันจะไปกันใหญ่แล้วถ้าสิ่งที่บางแจ๊กพูดเนี่ย

พี่เบิร์ตรู้ไหมคะดอมรู้ไหมคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะฮะ

แจ๊กเล่ารายละเอียดให้ฟังแค่นั้นนะคะ
มันมีถึงขั้นที่ว่าตอนที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปในน้ำ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเปิดแฟลตพยายามหาคุณแตงโมด้วย
แล้วมีผู้ชายบนเรือถามว่ามึงทำอะไร
คือคือมันเป็นข้อมูลที่ใหม่มาก
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหคดีนี้ดิฉันว่าใกล้ถึงจุดจบแล้วนะ
และเห็นว่าผู้ชายบนเรือก่อนหน้านี้เรารู้ว่า
มีคุณโรเบิร์ตคุณปอคุณจ๊อป แต่บางแจ๊กบอก
ไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหมพี่ปุ้ย ถูกต้องค่ะ
เดิมทีเดียวเราบอกว่าหญิงสามชาย

ไม่ใช่นะคะบางแจ๊กบอกว่าจริงแล้วมันมีผู้ชายห้าคน
ผู้ชายปริศนาสองคนที่บวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อยู่บนเรือลำนั้นด้วย

แล้วผู้ชายสองคนปริศนาก็ลงจากเรือแล้วไปพบผู้ใหญ่ในโรงแรมหรู
หลังจากที่คุณโมพลัดตกลงจากเรือ
คุณผู้ชมคิดเห็นข้อคิดเห็นยังไงกับข้อมูลนี้ที่บังแจ๊กให้มา
มันน่าชวนสังเกตแล้วก็ชวนตั้งคำถามนะคะ
คุณผู้ชมในเพจบอกว่าอย่าไปเชื่อบางคนก็บอกว่าฟังไว้ก็ดี

ฟังหูไว้หูหน้าที่เราคือหน้าที่นำเสนอข่าว
หน้าที่ตำรวจต้องขยายผลต่อค่ะ
ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่บังแจ๊กพูดแล้วคลิปที่ได้รับมา
ที่กล่าวอ้างว่า มาจากกระติกเนี่ย มันใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ อ่า เออ ครับ และนอกจากบังแจ็คหรือว่าราชาไฮเดอร์แล้วนะ คือ ณตอนนี้สิ่งที่สื่อมวลชนอย่างพวกเราทำก็คือนำ ค่ะ
เสนอข้อมูลให้รอบด้าน